คุณผู้ชมครับหลังจากที่โลกออนไลน์มีการแชร์ภาพของแผ่นเหล็กขนาดใหญ่
ร่วงตกลงมาจากท้องฟ้าลงมาบนท้องถนนนะครับ
จนเกือบจะกระแทกรถที่สัญจรผ่านไปมาในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานานะครับ
วัตถุลึกลับบนท้องฟ้าที่ร่วงลงมาหรือไม่
ล่าสุดมีการตรวจสอบชัดเจนกันแล้วนะครับ
ตกลงเป็นฝาครอบไซโลปูนนะครับ
ที่ระเบิดแล้วก็กระเด็นตกลงมาที่กลางถนน

ในภาพมีแผ่นเหล็กขนาดใหญ่ร่วงลงมาบนถนน
หล่นกระแทกรถคันสีขาวที่อยู่ด้านหน้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที
ส่วนรถคันสีขาวได้หยุดรถแล้วลงมาดูด้วยความตกใจ
นายวิรัตทรัพย์อนันต์อายุ ยี่สิบแปด ปีเจ้าของรถคันสีขาวเปิดเผยว่า
เมื่อวานนี้ได้ขับรถออกจากที่ทำงาน
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เพื่อไปส่งของให้กับลูกค้าย่านคลองหก
ขณะเกิดเหตุตกใจมากทำอะไรไม่ถูก

ซึ่งถือว่าโชคดีเป็นอย่างมากที่ไม่เกิดอันตรายถึงชีวิต
หากเป็นรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาอาจจะเป็นอันตรายมากกว่านี้
ส่วนทางด้านเจ้าของแท้งปูนได้ออกมาดูแลและยินยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
เมื่อวานนี้ผมกำลังขับรถไปไปส่งของให้ลูกค้าแถวนวนคร
พอไปถึงจุดเกิดเหตุปุ๊บ เราได้ยินเสียงระเบิด
เสียงมันดังมากแล้วก็หันไปเห็นพอดี
ก็เห็น ว่าไอ้ตัวฝาฝาของแท้งปูนเนี่ย มันลอยข้ามมา
กระแทกกระแทกกับตัวสายไฟก่อน เสร็จแล้วก็ตกลงมาตรงหน้ารถ
แล้วมันจะมีเศษเหล็กอีกชิ้นหนึ่ง กระเด็นเข้าไปใต้ท้องรถ
แล้วก็ทำให้อ่างน้ำมันเครื่องแตก
แต่แต่ว่าเข้าไปคุยกับทางเจ้าของเรียบร้อยแล้วว่า
เขาก็ยินดีรับผิดชอบให้เราทั้งหมดนะครับ
แทบช็อกกับพี่จริงๆมันทำทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะ อือฮึ
เห็นแล้วใช่ไหมแต่แต่ ว่าทำอะไรไม่ได้ ใช่ ใช่
คือเห็นปุ๊บแล้วก็เบรก
คือสัญชาสัญชาตญาณนะพี่
แล้วก็กดเบรกไปก่อนเลย
ส่วนจุดเกิดเหตุคือถนนรังสิตปฐุมธา
นีมุ่งหน้าเข้ารังสิตช่วงโค้งสนาม
กอล์ฟหน้าบริษัทผสมปูนแห่งหนึ่ง
ซึ่งมีไซโลสำหรับผสมปูนอยู่จำนวนสองแท้ง
ดังกล่าวชี้แจงว่าได้มีการเคลื่อนย้ายแท่งปูนที่เกิดเหตุลงมาจากแท่นปูน
โดยพบว่าที่ฝาครอบไซโลแท้งปูนเป็นชิ้นส่วนที่ครอบอยู่ด้านบนเกิดระเบิด
และกระเด็นไปตกกลางถนน และมีชิ้นส่วนฝาครอบชิ้นเล็กอีกชิ้น ตกอยู่ในเขตบริษัทเช่นกัน
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุขณะนั้นที่ไซโลแท้งปูนไม่ได้เปิดใช้งานแต่อย่างใด
เพราะรถปูนผงเพิ่งนำปูนไปใส่ลงในถัง ในไซโลจึงมีปูนผงในปริมาณประมาณไม่ถึง สามสิบ ตัน
และในส่วนของไซโลดังกล่าวก็ไม่สามารถบรรจุผงปูนได้ในปริมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัน
ไม่ทราบสาเหตุของการระเบิดขึ้นทั้งที่มีผงปูนในปริมาณน้อย
ล่าสุดได้ใช้รถเครนเคลื่อนย้ายไซโลแท้งปูนลงมาเพื่อนำไปซ่อมแซม
พบว่ามีร่องรอยความเสียหายที่ด้านบนเนื่องจากแรงระเบิดจึงทำให้โครงสร้างช่วงบนแท้งเสียหาย
เหตุการณ์นี้นับได้ว่ารถคันดังกล่าวรอดมาได้ราวปฏิหารเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น
หากฝาครอบไซโลปูนตกลงมากระแทกรถพอดี อาจเกิดความเสียหายมากกว่านี้